นี้มันเดือดร้อนกันไปทั่วหน้ามันจะเป็นโจรเป็นคนค้ายาก็ตามเป็นโรคโควิดก็ตาม
ขโมยก็ยังมีอีกเหมือนกัน
คราวนี้นะคะขโมยเนี่ยย่องมาถึงบ้าน
บ้านนี้เขาเปิดเป็นร้านขายโจ๊ก
ก็แน่นอนล่ะอุปกรณ์เลยเพียบเลยนะคะ
จนมันย่องเบามาตอนสักตีห้ากว่า
มันมาขโมยถังแก๊สคุณผู้ชมได้ไปหรือเปล่
แล้วตอนนี้จับจนได้ไหมเอาไปดูดีกว่าค่ะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้นะตอนตีห้าสี่สิบสี่นาที
โจรหนุ่มคนนี้เดินย่องเข้ามาแล้วพุ่งมุ่งตรงไปที่เป้าหมายเลย
ก้มลงไปค่ะที่รถเข็น ไปที่จุดตั้งถังแก๊สนะคะ ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาก็พยายามลงมือนะตัดสายแก๊สเนี่ยนะคะ
โดยใช้มีดพกมาเนี่ยตัดแต่ตอนที่กำลังพยายามตัดอยู่นั้น
สายตาของเขาก็ชำเลืองมองมองซ้ายมองขวาเห็นกล้องวงจรปิด
ก็เลยลุกไปค่ะ ไปด้านหลังรับสายตาไปใช่ไหมคะไปไหน
ไปถอดเสื้อ ถอดเสื้อออก แล้วก็มาคลุมหน้า ไปถอดเสื้อออก ทำยังไง
เอาคลุมหน้าตัวเองเพราะว่าเมื่อกี้กล้องเห็นแล้วไง

กะว่าคงไม่เห็นหน้า แต่ตะกี้เห็นแล้วนะ
มันเห็นไปแล้วคิดช้าไปนิดหนึ่งแต่แค่นั้นยังไม่พอนะคะ
เขาไปตามเพื่อนมาอีกคนนึงให้มาช่วยกัน
ใช้เวลาในการขโมยถังแก๊สอยู่ประมาณสองนาทีค่ะ
ก็ยกถังแก๊สนี้ไปขับจักรยานยนต์หลบหนีไปได้
แต่ถึงจะขโมยไปได้ยังไง
ภาพวงจรปิดก็บันทึกภาพไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะ
คือคนที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะคะคือคุณจันทิพย์ป้อมศรี
ทั่วไปแต่พอช่วงนี้ปรับเปลี่ยนมาขายโจ๊ก
ไปซื้อแฟนชายมาเพิ่งขายได้เดือนเดียวอะค่ะ
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้โอ้บอกเจ็บใจเหลือเกิน
รู้ทั้งรู้นะว่าถังแก๊สมูลค่าไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอก
แต่กลัวว่าโจรมันจะไปทำแบบนี้ที่บ้านอื่นอื่นอีกค่ะ
ไม่อยากให้มันไปหนีลอยนวล
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจมาดำเนินคดีจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคุณผู้ชม
น่าเห็นใจเขานะเพราะฉะนั้นใครที่รู้เห็นเบาะแสของคนร้าย
ดูจากภาพเมื่อสักครู่ถ้าคนรู้จักดูท่าทางก็น่าจะพอเดาออก

ที่วิเศษชายชาญอ่างทองกันได้จะได้ตามจับคนร้ายมา

ท่าทางแบบนี้ผมเผ่าลักษณะความสูง
ความพร้อมต่างเหล่านี้บอกตำรวจได้หมดเลยเป็นเบาะแส
ช่วยกันแล้วกันนะ นอกจากอยากให้โควิดหมดไป

ใช่โจรก็เยอะชุกชุมช่วงนี้